แต่ที่บอกว่าอยากไปเพราะที่นั่นเขามีต้นโพประหลาด
คุณผู้ชมเราเคยนำเสนอไปแล้วว่ามีต้นโพแตกยอดออกมาเนี่ย

เดี๋ยวนี้มันไม่เป็นชมพูแล้วคุณ
มันเปลี่ยนสีเป็นสีอะไรไปดูค่ะ
ต้องติดป้ายใบใหญ่โตแบบนี้เลยนะคะ
วัดแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมเมื่อก่อนนี้นะคะ
ต้นโพต้นเล็กเนี่ยนะคะที่มันแตกยอดออกมาใต้ต้นโพใหญ่
มันเป็นสีชมพูแบบชมพูพิ้งเลยนะคะ
แต่ตอนนี้มันกลายเป็นสีขาวนวลแบบนี้แล้ว
สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับชาวบ้านเนินมะกอกเป็นอย่างมาก
แล้วเขาก็เชื่อว่าต้นโพนี้เป็นต้นโพศักดิ์สิทธิ์
เป็นโพที่ให้โชคให้ลาบกับชาวบ้าน
ที่บอกแบบนี้ที่เชื่อแบบนี้เพราะ
เคยมีคนมาขอโชคขอลาบแล้วก็ได้โชคลาภกลับไปแล้วด้วย

อ้าวโพสีชมพูมันเปลี่ยนเป็นสีขาวล้วนแล้วอะ
เป็นขาวนวลแบบนี้เนี่ยนะคะ
ยิ่งช่วงวันที่ใกล้การออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล

มาตั้งแต่เช้าจะหลดค่ำแบบนี้ค่ะเพื่อที่จะมา
ขอดูหน่อยเออโพสีชมพูที่เปลี่ยนเป็นสีขาวเป็นยังไง
หรือว่าดูแล้วมันจะมีอะไรประหลาดหรือเปล่า
ชาวบ้านเขาบอกนะว่าเห็นมีเลขเด็ดจากใบโพด้วยอ้าย ให้บอกไหมล่ะเห็นก็บอกก็บอกก็ได้เราเป็นคนใจดีเขาว่ายังไงมาเขาก็ บอกแบบ นั้น เขาบอ กว่าเห็นเป็นเป็นเลขสองบ้างบางทีก็เป็นเลขเจ็ดบ้าง ก็ เเออ บอกไหม บอกไหม อะอาชาวบ้าน เขาบอกเหรอ คะ เขาว่ายังไงอ้าว เลขสองกับเลขเจ็ด เขาว่ามาแบบนั้น อ๋อ ขาบ้ามาแบบนั้น ก็เป็น ก็เป็นเรื่องจินตนาการด้วย เป็นเรื่อง เออเขา